คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องขอปรบมือดัง

เธอเนี่ยเจอมรสุมข่าวเช้าเยอะแยะมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเบี้ยวงาน

พฤติกรรมแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ตัวเธอเองเนี่ยแทบจะไม่มีที่ยืนอยู่ในวงการบันเทิงบ้านเรานะคะ

กลับมาพร้อมกับความสตรองแล้วก็สวยเซ็กซี่อีกด้วยนะคะ เปล่าค่ะ มากับคุณพ่อหรือเปล่าคะ
นี่คือผอของเราเองนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับสาวซอจียอนเนี่ยต้องขอชื่นชมในความสตรองของเธอจริงๆนะคะ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเจอกับมรสุมข่าวเฉาในวงการบันเทิงมากมายจนแทบจะไม่
มีที่ยืนอย่างที่ดิฉันได้บอกไปแต่ก็สามารถฝ่าฟันแล้วก็กลับมายืนได้อีกครั้งแถมยังมีงานพรี

ส่วนแฟนที่อยากจะเห็นสวดทรงองค์เอวของเธอในการ
ถ่ายแบบเซ็กซี่รับซัมเมอร์นี้

เพราะว่าเพิ่งจะไปถ่ายมาอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไป

ก็คือเป็นแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อย่างนี้
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเออกินขาชุดว่ายน้ำหลายคนไปเลยแล้วกันนะคะ
ที่สำคัญยังมาขึ้นหน้าหนึ่งมาลัยไทยรัฐด้วยนะคะเมื่อเดือนที่ผ่านมา
ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นด้วย
ขอบคุณมากที่ชื่นชอบและชื่นชมด้วยค่ะ
พอแล้วค่ะ นี่ก็เซ็กซี่มากแล้ว
อยากให้แบบให้แบบคนดูดูว่า
คือแบบเจียนก็แบบมีแนวนี้ก็มีแบบอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่แบบแนวทางเซ็กซี่เลย
ก็คงจะไม่เซ็กซี่ไปมากกว่านี้แล้วนะคะ

ส่วนเรื่องของหัวใจที่ก่อนหน้านี้เคยออกมาแง้มนะคะ

แต่ยังไม่ขอระบุสถานะเพราะเพิ่งจะเริ่มต้นคุยกัน
ล่าสุดนักแสดงสาวก็ย้ำคำเดิมกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ว่าตอนนี้นะคะหัวใจโสดสนิท
ส่วนนุ่มคนดังกล่าวก็ยังคงเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นค่ะ
โสดค่ะโสดโสด

ซึ่งแบบก่อนหน้านี้ก็คือเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว

ไม่เคยปิดเปิดตลอดเวลาค่ะ

ใช่อยู่ที่อยู่ที่นิสัย

ใครที่รู้ตัวว่ามีคุณสมบัติอยากจะขายขนมจีบเธอก็ลองดูแล้วกันนะจ
ถือว่าเป็นเล็กพริกขี้หนูที่แซ่บซีด

ผู้หญิงเราบางทีไม่ต้องถึงกับว่าเปิดจนหมดหรอก

ยอนเนี่ยถ่ายแบบออกมาดูเซ็กซี่เซ็กซี่

จียอนเนี่ยเป็นสเปคของหนุ่มไทย
บางทีเธอก็ไม่รู้ตัวว่าเธอฮานะเอาจริง เพราะฉะนั้นโสดอยู่แบบนี้เชื่อว่าโสดไม่นานอย่างแน่นอนนะคะ